คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องงานแต่งงาน
ในวันงานแต่งงานจริงเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องเป็นมีความสุขที่สุด

แต่ว่าเหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ค่ะ
วันแต่งงานแทนที่จะสุขที่สุดกลับทุกข์ที่สุด
เพราะอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าหน่อย
เพราะว่าเธอนะกำลังแต่งตัวอยู่แล้วพอมาเห็นเนี่ยเธอเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณคือบ้านจัดงานบ้านของเจ้าสาว

คนถ่ายคลิปนี้เฟรมภาพเมื่อสักครู่นี้มันสื่ออารมณ์ได้ดีมาก

ดูสิโต๊ะจีนอะโต๊ะจีนแบบ
ทีมทีมงานขาวชมพูอะแล้วข้างหลังฉากหลังเป็นไฟที่แบบกำลังลุกโชนอะพี่เบิร์ต
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลบัวขาวอำเภอกุชินรายที่กาลสินนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
บ้านงานคือบ้านเจ้าสาวคุณผู้ชม
แล้วทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เห็นไหม
คือญาติญาติเนี่ยก็มากอดมาปลอบเธอเธอแบบยืนไม่อยู่แล้วนะ
สุดนั่งแบบนี้เอามือปิดหน้าร้องห่มร้องไห้
แล้วเลิกของการจัดงานแต่งงานมันยังมีอยู่ค่ะคุณผู้ชม
กลายเป็นว่าต้องย้ายสถานที่นะพี่เบิร์ต
จากเดิมที่อยู่บ้านเจ้าสาวต้องขนโต๊ะขนเก้าอี้อะไรทั้งหมดเลย
ไปที่บ้านเจ้าเบ่านี่คือบ้านเจ้าเบ่าตอนผูกข้อไม้ข้อมือแล้วเห็นไหม

บริหารอารมณ์ไม่ถูกเลยอะ
ร้องไห้เนี่ยไม่ใช่แบบว่าปราบปลื้มดีใจที่ได้แต่งงานนะ
แต่ว่าในหัวมันยังภาพมันยังติดตาบ้านตัวเองโดนไฟไหม้อะค่ะ
คทองอินเอาเรื่องนี้มาโพสต์ มาโพสต์ในเพจว่าที่เจ้าสาวคือเพจเนี้ยจริงๆอะ
มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขก็คือเหมือนกับแบบว่าให้ทุกคนเตรียมเรื่องการแต่งงาน
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้ดูเป็นอุทาหรณ์
เตือนหน่อยระวังหน่อยเรื่องการใช้ไฟฟ้า
คือถ้าเกิดมีการจัดงานที่บ้านจะต้องตรวจสอบให้ดีนะ
ตรวจสอบหม้อแปลงดูซิว่าใช้ไฟเกินหรือเปล่า
แล้วเธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ตรงกับเธอเลย
ไม่ถึงสองนาทีไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลัง
คิดดูสิคือตอนนั้นเธอแต่งตัวอยู่แขกยังไม่มานะใช่แต่งตัวยังไม่เสร็จนะแขกยังไม่มานะ

ทีนี้เราก็ได้ไปคุยกับคุณพ่อของเจ้าสาวนะ
พ่อบอกว่าเหตุการณ์ที่ไฟไหม้วันนั้นเนี่ยวันมงคลของลูกสาวเนี่ยนะ
เป็นเพราะว่าไฟฟ้ารัดวงจร
มันมีการใช้ไฟเกินบ้านงานไง
ไหนจะเครื่องเสียงเอ่ยไหนจะเวทีไหนจะลำโพงอะไรนู่นนี่นั่น
คือหนึ่งอย่างที่น้องน้ำแข็งเล่าไป
ใช้ไฟเกินแน่เพราะว่าปกติไม่ได้ใช้ ขนาดนี้ของไอ้เซ็ตของ

คนก็ไปเตรียมสถานที่เตรียมงานกันบนบ้าน

อยู่ดีเนี่ยพอมันลัดวงจรแล้วไฟมันไหม้เลยค่ะ
ทีนี้คุณพ่อเจ้าสาวก็บอกนะบอกว่าจริงอะ
เวลาจะจัดงานที่บ้านอยากให้ตรวจสอบ

พี่เบิร์ดพี่ก๊อฟดู เห็นไหมมันมันกลายมาเป็นแบบโดนเผาไหม้ไปหมดเลยอะค่ะ ใช่แล้วคือโอกาสแบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกๆบ้านอืม เสียดายเนอะ
ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีว่ามันมีกำลังไฟเพียงพอไหม

จะบอกเป็นอุทาหรณ์ว่า
เออขนาดผมเป็นช่างผมยังพลาด
เคยทำแต่ให้เพื่อนเพื่อนบ้านนะ

อันนี้ผมเผลอเลอลืมเลยวันนั้นมันงานมันรีบมันเร่งเนาะ

ก็พยายามอย่าเก็บอะไรขึ้นไม่สำคัญ
เก็บไปบนบ้านถ้าเป็นบ้านสองชั้นนะครับ
ถ้าลกมากถ้ามันไฟมันอยู่ลงมามัน
มันไปโดนแล้วมัน มันจะติดเป็นเชื้อเพลิงนะ
คุณพ่อแล้วทีนี้ทำยังไงลูกสาวพ่อ
เวลาแต่งงานแล้วเอาเลิกเอาจะต้องย้าย

ทุกคนในครอบครัวอยู่ไม่ได้แล้วไง

ก็ต้องไปอยู่บ้านญาติคืออยู่ชั่วคราวก่อน
เพราะว่าบ้านหลังนี้มันโดนไฟไหม้ยังไม่ได้ซ่อม เลย React Black

ก็เราขึ้นเลขที่บัญชีของเจ้าสาวอยู่เนี่ยนะคะ
เผื่อคุณผู้ชมมีกำลังแล้วก็อยากจะช่วยเหลือ
ก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้นะคะ

ว่ามันควรจะเป็นวันที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเขามีความสุขมากที่สุดในชีวิต

กลายเป็นแบบว่าผูกข้อมือไปร้องไห้ไป